เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเวลาประมาณสักห้าทุ่มครึ่งได้
มีการยิงกันในบ่อนที่ลักลอบเปิดขึ้นมากลางกรุงเทพมหานคร

หนึ่งในนั้นเป็นตำรวจยศถึงพันธบตรี

เป็นสารวัตรสอบสวนของสนสแหมดำด้วยคุณผู้ชม
กลับไปดูเหตุการณ์กันหน่อยเมื่อคืนห้าทุ่มครึ่งครับ
พนักงานสอบสวนสอนอทุ่งมหาเมฆรับแจ้งว่ามีการยิงกันขึ้นในอาคารพาณิชย์

แถวพระรามสามซอยหกสิบหกแขวงช่องนนทรีย์เขตยานาวากรุงเทพ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตด้วย
ในที่เกิดเหตุนั้นลักลอบเปิดเป็นบ่อนการพนันนะฮะ
เป็นตึกแถวสี่ชั้นสิบคูหา
ตั้งแต่ชั้นสองไปถึงชั้นสี่เปิดเป็นห้องพักให้เช่า

ผู้อยู่อาศัยก็ที่บริเวณอาคารสองด้านเลยคือด้านข้าง

มีทางขึ้นอยู่สองด้านเลยนะครับ
ส่วนด้านล่างเนี่ยเป็นชั้นหนึ่งของอาคารเนี่ยเป็นจุดเกิดเหตุ
มีการดัดแปลงทุบเชื่อมต่อกัน
มีประตูใหญ่ทางเข้าด้านหน้าหนึ่งประตูแล้วก็ประตูลับด้านข้างอาคาร
ด้านซ้ายอีกหนึ่งประตูแล้วก็ด้านขวาอีกหนึ่งประตู

มีรูเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อส่องดูจากข้างในว่า
ใครมาเคาะใครจะเข้าจะออกเขาก็ส่องดูกันนะฮะ
ตัวอาคารเนี่ยมีกล้องวงจรปิดติดตั้งรอบตึกเลยไม่ต่ำกว่าสิบตัว
จากการสังเกตก็จะเห็นว่าอาคารมีคอมเพรสเซอร์แอร์ใหม่เอี่ยม
ก็คาดว่าน่าจะเพิ่งมาติดตั้งแล้วก็ใช้การได้ไม่นานนั่น
หมายความว่าบ่อนนี้อาจจะเพิ่งเปิดได้ไม่นานนี้นะครับ
เหตุการณ์ที่มีการยิงกันในบ่อนครั้งนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตสี่ศพ
เป็นผู้ชายสองผู้หญิงสองนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นห้องโถงชั้นล่าง
ซึ่งก็เป็นข้างในของบ่อนหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นตำรวจนะฮะ
พันธุ์ตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐเป็นสารวัตรสอบสวนสนสแหมดำ
หรือว่าสารวัตรแม็กซ์ครับนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่นหกสิบห้าบาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัด
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสองรายก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะฮะ
โดยศพผู้ชายอีกหนึ่งรายนอนเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณหน้าห้องน้ำ
ฝั่งประตูเหล็กทางเข้าออกที่สองซึ่งตรงนี้ใช้เป็นทางเข้าออกลับนั่นเองครับ
มาของมุมของห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งมีศพผู้หญิงครับนอนเสียชีวิตอยู่นะครับ
คุณผู้ชมดูแผนผังตามไปด้วยครับนี่คือแผนผังของในบ่อนที่เกิดเหตุนะฮะ
แล้วถัดมาด้านซ้ายก็มีศพของผู้หญิงอีกหนึ่งรายนะเป็นศพผู้หญิงรายที่สอง
ส่วนศพของสารวัตรแม็กซ์นั้นเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์นะฮะ
ฝั่งทางเข้าประตูกระจกของห้องที่มีจอทีวีเยอะจำนวนมากเลยนะครับ
ด้านนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสสสจังหวัดมหาสารคามพรรคเพื่อไทยนะคะ
ออกมาเปิดเผยกับไทยรัฐทีวีถึงเหตุการณ์กราดยิงสนั่นบ่อนครั้งนี้เนี่ย
บอกว่าจริงตัวเขาเคยออกมาให้ข้อมูลปีที่แล้ว
หน้าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเลยนะ
เรื่องที่ว่ามันมีบ่อนกลางกรุงตรงพระรามสามเนี่ย
แต่ทั้งนายกและตำรวจออกมาปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันว่า
ไม่มีบ่อนการพนันเปิดในกรุงเทพมหานคร
ร อันนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังจำกันได้
นายกพูดตำรวจก็พูดจริงว่าลงพื้นที่แล้ว
ไม่เจอก็เกิดเป็นเกิดเป็นกระแสในโซเชียลอยู่พักหนึ่งเหมือนกัน
และเนี่ยนายุทธพงศ์บอกว่าจนมาถึงตอนนี้เกิดเหตุยิงสนั่นกันขนาดนี้
เจ้าของบ่อนศรีลมซอยธนิยะและบ่อนพระรามสาม
ก็เป็นคนคนเดียวกันก็คือเฮียตี้นี่แหละ
บ่อนนี้เนี่ยเขารู้กันดีว่าเป็นบ่อนอันดับหนึ่งในกรุงเทพ
นักพนันเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดี อืม
ล่าสุดพลตำรวจโทษพักขพงศ์พงเพตรา
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

สิ่งที่เจอมีปืนสั้นหนึ่งกระบอก
มีกระสุนปืนมีปลอกสิบสี่ปลอก
ผู้เสียชีวิตทั้งสี่คนอย่างที่บอกเป็นผู้หญิงสองผู้ชายสอง
ทราบชื่อแล้วสามเหลืออีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะ
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสอบสวนพยานทราบว่า
สารวัตรแม็กซ์หนึ่งในสี่คนของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็คือพันธ์ตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐ

อันนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมานะคะว่าทำไม
สารวัตรสอบสวนไปอยู่ในนั้นเกิดอะไรขึ้น
ส่วนผู้เสียชีวิตอีกสองคนเป็นนักพนันนะคะที่เดินทางไปเล่นพนัน
พบชนระบุบอกว่าตำรวจผู้เสียชีวิต
ไม่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ เขาชอบเล่นพนัน อ่า
เป็นสารวัตรสอบสวนยศพันตำรวจตรีที่ชอบเล่นพนัน

ส่วนมือยิงคนที่ก่อเหตุยิงตำรวจตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะ
ในห้องเนี่ยมีโต๊ะเล่นพนันหนึ่งตัวแล้วก็ไม่เจอกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุด้วย

หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ติดตามตัวผู้ก่อเหตุที่หลบหนี
และหาข้อมูลเรื่องบ่อนพนันว่าใครเป็นเจ้าของต่อไป
อันนี้น่าจะลองไปถามนายยงยุทธ์ดูถ้าเขาบอกเขามีข้อมูล
ซึ่งมูลเหตุเบื้องต้นตามรายงานข่าวในข้างต้นเอง
บอกว่ามันก็มีสองสาเหตุเนอะ
ว่ามีคนจีนคนหนึ่งเขาเข้าไปเล่นการพนัน

ก็เลยย้อนกลับไปเพื่อไปขอเงินคืน

ไม่พอใจกันก็เลยยิงกันอะไรแบบนี้

ทีนี้ท่านนายกเองก็บอกว่า

ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
เหตุการณ์ยิงกันในบ่อนย่านพระรามสามเนี่ย

แล้วหนึ่งในผู้เสียชีวิตก็เป็นตำรวจด้วยเนี่ยของสนสแหมดำ
ตอนนี้มีรายงานมาแล้วนะจากทางด้านของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็รายงานมาเบื้องต้นแล้วล่ะ
แล้วก็สั่งกำชับไปนะฮะว่าต้องเอาเรื่องอย่างถึงที่สุด
ทั้งนี้ที่ผ่านมาตำรวจก็มีการจับบ่อนมาตลอดนะครับลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วหลายราย
อย่างที่เรารายงานข่าวไปก็จะมีการย้ายห้าเสือบ้างอะไรบ้างตามพื้นที่ที่เกิดเหตุนะฮะ
แต่จะมาบอกว่ารัฐบาลไม่จริงจังเนี่ยไม่กวาดล้างบ่อนการพนันคงเป็นไปไม่ได้
เพราะมันเป็นเฉพาะบางพื้นที่และเรื่องของบางคนเท่านั้น ที่ผ่านมาตำรวจคนไหนเข้าไปเกี่ยวข้องจับได้ก็โยกย้ายไปแล้วหลายคน ค่ะ
กฎหมายไหมอะ อ๋อเอาไม่ได้ลงโทษทางกฎหมายหรอกเหรอคะ ใช้การโยกย้ายเอา
คืออย่างที่เราเสนอข่าวก็ย้ายห้าเสือกันไปนู่นนี่นั่นแต่บทลงโทษอย่างไรก็สุดแล้วแต่นะฮะ
ท่านก็บอกว่าการจับบ่อนเนี่ยมันเหมือนแมววิ่งไล่จับหนูนะมันมีบ่อนลอยมีบ่อนวิ่งเต็มไปหมดจับตรงนั้นก็ย้ายเปิดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จับไม่หมดสักที
ส่วนที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบานออกมาแถลงข่าวว่าที่เกิดเหตุไม่พบกล้องวงจรปิด
มันก็สวนทางกับภาพที่เราเห็นกันว่ามีกล้องวงจรปิดเต็มตึกไปหมด นะตามที่เราเสนอข่าวไปจริงๆแล้วมันมีกล้องวงจรปิดติดตั้งรอบอาคารที่เปิดบ่อนนะเรื่องนี้เดี๋ยวท่านนายกจะขอรับเรื่องนี้ไปตรวจสอบให้มันชัดเจนว่าในที่เกิดเหตุมีกล้องกี่ตัวมีจริงหรือเปล่าแล้วกล้องใช้งานได้หรือไม่ได้ ตรงตามที่มีการออกมาแถลงของตำรวจนครบาลค่ะ หรือเปล่า แต่ย้ำว่าเหตุการณ์ที่มันมีการยิงกันจนมีผู้เสียชีวิตสี่ศพในบ่อนเนี่ยอย่างน้อยเหตุการณ์นี้ต้องมีคนรับผิดชอบ
ล่อยประให้มีการเปิดบ่อน จึงขอเวลาตรวจสอบเรื่องนี้นะว่าจะต้องมีใครรับผิดชอบ แล้วขอประชาชนอย่ากังวล เรื่องนี้จะไม่มีคนรอด ไม่มีใครมา อารอดไปได้ต้องมีคนรับผิดนะครับ เพราะท่านนายกเองกำชับแล้วนะฮะควบคุมสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่ หากใครเกี่ยวข้องหรืออยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นคนใหญ่คนโตหรือใครก็ตามทีหรือมีคนมีสีจะลงโทษให้หมดไม่มีการละเว้นใครทั้งสิ้น